สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปทนะครับได้มีมติเห็นชอบรายงานศึกษาแนวทางมาตรฐานการแต่งตั้งโยกย้าย
ข้าราชการตำรวจให้ใช้ระบบอาวุโสร้อยละเจ็ดสิบ บวกความสามารถร้อยละ สามสิบ เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาแต่งตั้งนายตำรวจ
เพื่อให้ทันวาระโยกย้ายครั้งต่อไปเพื่อแก้ปัญหาการเล่นพักเล่นพวกนะครับ
โดยสปทก็มีมติเห็นด้วย หนึ่งร้อยสามสิบแปด เสียง ไม่เห็นด้วย สี่ เสียง งดออกเสียง ยี่สิบสี่ เสียง
เห็นชอบรายงานศึกษาแนวทางมาตรฐานการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจ ของคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมาย
และกระบวนการยุติธรรมที่มีพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาเป็นประธานอนุกรรมาธิการปฏิรูปตำรวจ
ที่ได้เสนอวิธีแก้ปัญหาการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจให้เกิดความเป็นธรรมมากขึ้น
โดยยอมรับนะครับว่าส่วนหนึ่งมาจากหลักเกณฑ์และวิธีการแต่งตั้งที่ถูกผู้มีอำนาจเบี่ยงเบนหลักการ
และเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้มีอำนาจ
โดยเห็นว่าตำแหน่งตั้งแต่สารวัตรไปถึงผู้บัญชาการต้องเรียงตามลำดับบัญชี
ผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งหรือความอาวุโส
เพื่อพิจารณาประกอบกับความรู้ความสามารถและผลงานอีกร้อยละ
สิบห้า คนนี้ผมเลยเรียกชื่อใหม่ว่าบัญชีผู้สมควรได้รับการเลื่อนตำแหน่ง นะครับ
ซึ่งก็คือบัญชีอาวุโสประกอบความรู้ความสามารถ
และครบหลักเกณฑ์อายุปีอายุงาน
ในที่นี้เราก็กำหนดหลักเกณฑ์ว่า
จากบัญชีนี้คุณต้องแต่งตั้งเรียงลำดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แรก
เพราะฉะนั้นหนึ่งถึงเจ็ดต้องได้เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้า
ที่ผมต้องเรียนว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ไม่ได้
ถ้าเราไม่มีพวกผมก็ยกตัวอย่างว่า
ถ้าเกิดหนึ่งในเจ็ดเกิดเพี้ยนไปเป็นโรคประสาทขึ้นมาอะไรเนี่ย
มันก็มีเหตุผลเราจึงต้องเปิดช่องให้
ขณะเดียวกันสมาชิกสปทยังคงแสดงความเป็นห่วงระยะเวลาที่กำหนดในแผนปฏิรูปนะครับ
ระบุให้ดำเนินการภายใน หก เดือนว่าอาจไม่สามารถทำได้
ทันการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจที่จะมีขึ้นในอีกสองเดือนข้างหน้าครับ